มาดูกันที่เรื่องนี้ที่ขวัญโปรยเอาไว้แล้วบอกว่าผู้ชายคนนี้
ก็เป็นนุ่มใหญ่แล้วล่ะค่ะอายุห้าสิบเจ็ดปี
คือเขาลักษณะการคบแบบไปไปมามาแต่ก็บอกว่าอยู่กินกัน
ฉันสามีภรรยา คิดและเมียแปลก ครับ
แปลกตัวเองไปทำธุระเลยแอบกลับมาขอดูกลางดึกสักหน่อย
ปีนขึ้นชั้นสองสิ่งที่เจอมีผู้ชายอยู่ในห้องกับเมียตัวเอง

นี่คือปีนเข้าไปเดี๋ยวทีมงานย้อนกลับไปอีกทีนะ
มาเห็นไหมเขามาแล้วเขาสงสัยเขาขึ้นมาปีนขึ้นมาแล้ว

มาทำไมแล้วเหมือนเขาพูดว่าเอาโทรมาไม่รับ

เหมือนฝ่ายหญิงก็บอกไม่มีไม่มีใครอยู่ข้างใน

ลักษณะเหมือนด้ามมีดพี่เบิร์ต

สุดท้ายมันเข้าไปเกิดเหตุข้างใน

จับภาพไว้ได้มันเกิดขึ้นกลางดึก
ตีสามของวันที่สิบเก้าเมษายน

คนที่คุณผู้ชมเห็นตามกล้องวงจรปิด
คือนายสุธินค่ะอายุห้าสิบเจ็ดปี
ปีนขึ้นไปดูภรรยาซะหน่อย

สุดท้ายเขางัดหน้าต่างปีนเข้าไปทันที

อายุสี่สิบเก้าปีอยู่ในบ้าน
กับเมียตัวเองทีนี้เขาบอกว่า
จังหวะนั้นพอพงศธรเห็นนายสุธิน

วิ่งหนีจะลงมาข้างล่างแล้วมาหกล้ม

เลยทำให้นายสุธินเอามีดมาไล่แทง

สอบสวนมารู้แบบนี้ว่า

สักระยะหนึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ

แล้วเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเช่าโต๊ะ

เป็นเวลามาหลายปีแต่ทั้งคู่
ลักษณะคบหากันไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวัน

สุดท้ายก็ปีนมาแล้วมาเจออย่างที่เห็น
เขาบอกว่าผู้ตายมารับจ้างขับรถ
พวกโต๊ะเต็นต์ให้เช่ากับภรรยา

ลักลอบเป็นชู้กับภรรยาตัวเอง

ย้อนกลับมากลางดึกคืนนั้นค่ะ
สุดท้ายโมโหพอเห็นชายคนนั้น
เลยบันดาลโทษะเอามีดมาแทงนายพงศธร

และต่อมาเขาบอกว่ามีการติดต่อขอมอบตัว

ส่วนทางด้านของภรรยานางสาวจินตนาบอกแบบนี้

และคนตายเนี่ยเดินทางกลับมาจากทำงาน

หลังจากนั้นเนี่ยสามีก็เดินมามาเห็นว่าตัวเธอกับคนตายอยู่ในบ้านด้วยกัน
ความที่สามีใจร้อนและจริงแล้วสามีเข้าใจผิดนะ
สุดท้ายก็เลยเกิดเหตุค่ะ